ให้คุณผู้ชมตื่นตัวด้วยเหตุระทึกก่อนเลยดีกว่า

ถ้าคุณเขมสอนถ้าคุณผู้ชมอยู่บนรถเก๋งคันนี้
ที่ขับตามรถบรรทุกพ่วงจะแซงก็ไม่ให้แซง

อ้าวแล้วบนรถเนี่ยนะฮะมีลูกกับเมียเขาอยู่ด้วย

จังหวัดสมุทรปราการสักสี่โมงครึ่งได้

เจ้าของคลิปโพสต์คลิปแล้วก็ถามชาวเน็ตบอกว่า
เหตุการณ์แบบนี้สามารถแจ้งความข้อหา

เพราะว่าเขาเนี่ยขับรถตามรถมาดีนะครับ
พ่วงเนี่ยพยายามจะเบียด
แล้วก็ไม่พอนะพอจะแซงก็ไม่ยอมให้แซง

เขาบอกว่าในรถเนี่ยมีทั้งลูกมีทั้งเมียนะฮะ
ลูกตกใจร้องจ้าเลยครับ

อยมา ฮะ หนึ่งหกแปดสาม มันจะชนแล้ว

มันนี่ไปจังไหนเอา
เขามันก็ต้องตีโค้งไก่คือเก่า

พ่อถอยดิหนูกลัว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แหละฮะที่ถามคุณเขมสอนกับคุณผู้ชมไว้

โอ้โหเห็นใจเด็กมากเลยนะคะ
เสียงเด็กร้องด้วยความกลัวตกใจ

หลานว่าไงนะบอกเขาจะถอยมาชนแล้ว

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบเจ้าของคลิป

กับคุณเจษดาทาชารี

เขาไปซื้อของนะฮะกลับมาจากสี่มุมเมือง

แต่จู่รถพ่วงหักเปลี่ยนเลนฮะมาทางขวาซะอย่างนั้น

นี่นะฮะไม่รู้จุดนี้หรือเปล่า
ที่ทำให้รถพ่วงไม่พอใจ

พยายามจะขับมาเบียดรถของเขา

แล้วในรถเนี่ยโอ้โหที่ห่วงก็คือ

รถพ่วงอยู่เลนซ้ายผมกำลังจะแซง เขาก็เลย หักขวามา
ตอนนี้ผมก็เลยบีบแต่เตือนไปหนึ่งครั้งทำเหมือนทำให้เขาไม่พอใจอะครับ
เขาก็เลยสับขับรถสายเหมือนจะตบผมให้ลงถนน ปาดหน้าหรือขับอะไรกันก่อนไหม
ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผมจะแซงอย่างเดียวแต่เขาไม่ให้แซง
น่าจะทำให้เขาไม่พอใจตอนผมบีบแต่ครับเพราะว่าผมสายออกเข้าเกาะกลางถนน
เพราะว่ามันจะชนแล้วแล้วเขาก็ชะลอชะลอเหมือนจะให้ผมแซงขึ้นไป
ผมก็ไม่กล้ารถตามหลังอีกเป็นเจ็ดแปดคันเขาก็ไม่มีคันไหนกล้าแซงอะครับ
คือภรรยานั่งมาแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปบอกว่าตอนนั้นตกใจมากเลยนะ
พอติดไฟแดงรถพ่วงก็จอดจอดขวางคือไม่มีคันไหนไปได้เลยคราวนี้นะฮะ
ก็พยายามเหมือนจะถอยหลังมาชนรถเธอลูกร้องด้วยความกลัวอยู่

สามีเธอจะถอยหลังหนีก็ถอยไม่ได้
ถอยได้ยังไงอยู่ข้างหลังอีก
แปด คันนะครับ กลัวมากค่ะคือตกใจมากคือเขาจะจะถอยมาชนอย่างเดียวเลยคือห่วงทั้งลูกห่วงทั้งทุกอย่างค่ะ
ใจพูดอะไรไม่ออก ตอนนั้นได้

เสียงเด็กร้องด้วยใช่ค่ะลูกคือตกใจลูก
บอกพ่อว่าถอยสิมันก็ถอยไม่ได้แล้วเพราะรถข้างหลังมันมีมาเยอะมากเลยค่ะ ความตกใจนะคะจะบอกลูกอย่างเดียวว่าไม่เป็นไรอย่างเดียว
โอ้โหอันตรายจริงฮะฟังแบบนี้แล้ว
คือยังไงนะครับทางรถพ่วงนะครับ
คือมาชี้แจงได้นะในมุมของท่าน
ว่าเรื่องจริงในมุมของท่านมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่าจากเจ้าของคลิป

แค่การบีบแร่เตือนรถบรรทุกพ่วงและรถบรรทุกพ่วงไม่พอใจ
ถ้าเป็นสาเหตุแค่นั้นจริงก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่หน่อย
เพราะว่ารถพ่วงคันนี้ก็เห็นทะเบียนรถชัดเจน
แต่ว่าถ้าต้นเรื่องมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นที่มันมากกว่านี้

ก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าทางรถพ่วงก็สามารถชี้แจงได้นะคะ
มานะพี่นะส่งคลิปส่งอะไรมาก็ได้นะครับ